ถ้าเรามองย้อนไปทั้งทั้ง สี่สิบ กว่าบทเพลงที่ได้ทรงพระราชนิพนธ์เอาไว้
จะเห็นว่ามีความหลากหลายทางแนวดนตรี
แล้วก็เป็นเสน่ห์ที่ นักแต่งเพลงน้อยคนนักที่จะทำได้
ที่จะที่จะสามารถแต่งเพลงได้ไพเราะทุกแนวดนตรีครับผม
ผมอยากจะขอเชิญชวนนะครับให้ทุกคนชมรายการพิเศษบทเพลงพระราชนิพนธ์
วาคมตั้งแต่สามทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับผมทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง